ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหโควิดสิบเก้ากลับมาระบาดอีกครั้งกลับมาโจมตีพวกเราอีกครั้ง
แล้วพวกเราก็ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันจะมาใกล้ตัวพวกเราเมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นเองก็ต้องดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะ
เที่ยวที่ภูเก็ตกว่าสามสิบชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปในครั้งนี้ก็ดูแลตัวเองดีมาก
ไม่ว่าจะเป็นน้องเป่าที่สวมใส่หน้ากากอยู่เสมอนะคะ
และน้องเป่าเป้เองก็นี่ค่ะลูกสาวยังไม่ถึงขวบ
ก็ต้องเอาแผ่นพลาสติกมาคลุมป้องกันทั้งตัว
ด้านหัวหน้าครอบครัวอย่างบี้ทัศภาคเองก็บอกว่า
ทริปนี้เนี่ยนะเป็นทริปชดเชยจากทริปเชียงใหม่
ใจจริงเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะพากันไปเที่ยว
ก็เข้าใจว่าช่วงนี้มีสถานการณ์โควิดกลับมาระบาดอีกรอบ
ส่วนตัวครอบครัวก็ป้องกันกันเป็นอย่างดีแล้วล่ะค่ะ
และที่ตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวก็เพราะว่า
ไม่อยากจะปิดกั้นความสุขของตัวเองก็เท่านั้นเองค่ะ
จริงเรายกเลิกจากเชียงใหม่
จริงแพลนเราจะไปเชียงใหม่อยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็ตอนนั้นมันก็มีข่าวที่เกิด

ตอนนี้มันทั่วไปหมดแล้วอะเนาะ
เราก็อย่าขัดขวางความสุขของตัวเอง
แล้วก็ลุยต่อไปแล้วไปไหนก็ให้ระวังให้ที่สุดครับ
เราตั้งใจอยู่แล้วพาครอบครัวทั้งหมดสามสิบกว่าคนเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันนะฮะ
ฉะนั้นเรียกว่าทุกคนทำการป้องกันให้มันดีมาก
มากเราก็คงอยู่แต่โรงแรมแล้วก็ไปในสถานที่ที่ไม่มีคนไม่มีผู้คนเยอะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
ส่วนแพลนของหนุ่มบี้ที่จะเดินทางไปที่ประเทศจีน
ตอนแรกบอกว่าจะไปทำงานในช่วงต้นเดือนมกราคม
ตอนนี้ก็เลยต้องเลื่อนออกไปในช่วงปลายเดือนแทนนะคะ
บี้บอกว่าใจลึกก็ยังเป็นห่วงภรรยาและลูกที่อยู่ไทย
เพราะรอบนี้เนี่ยถ้าไปไปยาวเป็นปีเลยนะคุณผู้ชมนะ
ก็ต้องรอดูสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันอีกทีนึงนะคะ
เอาเป็นว่าพวกเราเองก็อย่านิ่งนอนใจ
ดูแลตัวเองกันให้อย่างดีที่สุดก็แล้วกัน